ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะยายบอกว่ายายไม่ไหว
ทำไมลูกเขยถึงทำแบบนี้อะทำไมลูกเขยถึงตีหลานยาย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ยอมให้ไปเรียน
เอ้าทำไมไม่ยอมให้ไปโรงเรียน
เดี๋ยวสอนเองเดี๋ยวสอนเองละกัน แล้วสอนได้ไหม
ก็นี่ไงเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะคลิปนี้ที่ยายบอกยายไม่ไหวจริง
ร้องไห้ลงมาว่าเจ็บหลัง
มาบอกยายยายก็เลยเล่า
ฟังว่ามันไอ้มันเจ็บหลัง
เอาก็ตอบเข้าไปลูกตอบไปเลย ไม่ต้องกลัว เด็กไม่กล้าพูด
เด็กไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบ เด็กไม่กล้าตอบ
ถ้าพูดไปปุ๊บเด็กก็จะโดน จะบอกไว้เลย ไปเอามาเลย
ไอ้รอบก่อนยังไม่จบไม่สิ้นเลยไปเอาพมงพม.
มาเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นเลยเกมกับออยยังเหนื่อยกันไม่พอ
เหรอ ไม่ใช่พี่น่ะไม่อยากให้เกมตีลูกแบบนี้เกมตีแบบนี้ตอน
นี่แหละค่ะโอ้โห ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ
ต้องมาเคลียร์ต้องมาไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ เพราะว่าผู้เป็นพ่อเด็กก็บอก
อย่ามายุ่งอะไรเดี๋ยวจะดูแลเองจะสอนลูกเอง
นี่ลูกผมอะ ส่วนผู้เป็นอะไรนะแม่ยายเนี่ย
บอกโอ้มันไม่ได้หรอกขนาดนี้ยังอารวาสแบบนี้เลย
แล้วจะมาสอนลูกได้ยังไง ใช่เพราะว่านี่ก็คือหลานฉันเหมือนกัน
ฉันก็รักของฉันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ดรธานีพอได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทำร้ายร่างกายเด็ก

แล้วก็ไปเจอยายของเด็ก
คุณยายบุญอานอายุเกือบเจ็ดสิบแล้ว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยสงสารหลานหลานสาวสิบขวบ
ไม่ใช่แค่เจอยายอย่างเดียวนะเจอป้าของเด็กด้วย
แล้วก็กำลังเถียงกันกับลูกเขย
ลูกเขยนี่ก็คือพ่อแท้ๆของเด็กเนี่ยแหละค่ะ ลูกเขยชื่อว่าในเกมอายุ สี่สิบสาม ปีตำรวจก็แบบอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ผมขอฟังเหตุผลของทุกฝ่ายหน่อย
ใช่ต้องใช้เวลาอยู่พักนึงเลยแหละ
ถึงเหตุการณ์ถึงจะสงบลงนะคะคุณยายเล่าแบบนี้
ฉันน่ะมาเช่าบ้านที่นี่อยู่กับผัวฉันเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว
ฉันมีลูกด้วยกันสี่คน
มีลูกชายคนโตทำงานเทศบาล
ลูกชายคนรองก็ไปเป็นรอปภแล้วก็มีลูกสาว
ลูกสาวคนที่สามชื่อขวัญใจก็คือป้าเด็กนะ
รวมถึงลูกสาวคนสุดท้องชื่อออย
ออยนี่แหละไปแต่งงานกับเกม
แล้วเกมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ฉันไม่เคยเห็นไอ้ลูกเขยของฉันคนนี้
ออกไปทำมาหากินอะไรเลยมันอยู่แต่บ้านเนี่ยเล่นแต่เกม
ทีนี้เมียเนี่ยออกไปทำงานมันก็กลายเป็นว่า
พอลูกสาวของคุณยายออกไปทำงาน
แต่ลูกเขยอยู่ที่บ้านแล้วเล่นเกมเฉย
ลูกเขยก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยค่ะ
คุณยายบอกแบบนี้ไอ้ลูกเขยฉันน่ะโมโหร้าย
ชอบทุบตีเมียก็คือลูกสาวฉันนั่นแหละ
พานไปทุบตีลูกของลูกของตัวเองอีก

พ่อมันบอกแบบนี้เดี๋ยวพ่อมันจะสอนลูกเอง
คิดดูสิฉันก็ห่วงหลานหลานฉันสิบขวบแล้วนะ
พ่อมันติดเกมทำร้ายอีกแล้วจะสอนได้ยังไง
ใช่แล้วมีการขู่ด้วยนะอย่าไปบอกใครนะ
อาบน้ำให้ลูกสองต่อสองอีก
ยายเขาก็เป็นห่วงไงว่าต่อให้เป็นพ่อกับลูกสาวแท้

ใช่ฮะสิบขวบแล้วเออ

หลานสาววิ่งมาบอกยายพ่อทุบหลังหนูอีกแล้ว
อ้าวฉันเห็นแบบนี้ฉันได้ยินแบบนี้
ฉันก็ไม่ไหวหรอกโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
คุณตำรวจมาที่บ้านมาเอาไอ้ลูกเขยไปที
ต้องสอนลูกดีๆสิว่าตัวนี้คือนี่คือ
มันต้องไปบอกลูกมันสักอย่างหนึ่งว่า

มันไปบอกลูกเพราะลูกมันกลัว

ถ้ามึงมึงฟ้องฟ้องยายมึงหรือมึงฟ้องใคร
กูจะตีมึงให้ตายหลานเคยบอกอย่างนี้ค่ะ

ดูข่าวไทยรัฐทีวีต้องฟังให้รอบด้าน
เราก็ไปถามในเกม
พ่อของน้องวัยสิบปีเนี่ยนะคะ
ในเกมก็ยอมรับนะผมมาตีลูก

ผมตีลูกผมผมจะสั่งสอนผมไม่ได้กะเอาให้ตาย
และเรื่องที่ผมไม่ได้ให้ลูกไปโรงเรียนเนี่ย

แล้วจะไปเรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไร

ผมมีเพื่อนอยู่กระทรวงศึกษาไง
ผมขอแผนการเรียนอะไรมาเรียบร้อยแล้ว

เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะห่วงเด็กนะ

แล้วเมื่อกี้นี่เห็นไหมเห็นไม้แขวนเสื้อใช่ไหมล่ะ
นั่นที่น้องถืออยู่เหลืองอะ
คืออันนี้เหรอที่ตีลูกแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้กะเอาให้ตายตีเพื่อสั่งสอนเฉย
คุณผู้ชมเราก็ถามไปเหมือนกันนะ
ถามพ่อเด็กเหมือนกันว่าต่อให้จะขอแผนการเรียน

เอาแล้วเรื่องการประเมินผลคุณพ่อวางแนวทางไว้จะทำยังไง
ผมประสานโรงเรียนเอกชนไว้หมดแล้ว

คือ ถ้า สมมุติเกิดว่า แม่ยาย ผม การที่ ได้ยินแต่ ไม่เห็น
หรือว่าป้าของหลานจะไม่พอใจ
ไปแจ้งความเอาหมายสารมา

ในจุดที่พอเหมาะพอ

แต่ตีในจุดที่พอเหมาะพอควร
จะสอนลูกเองแล้วไม่ให้ไปโรงเรียนนี่

จะขึ้นปสองการเรียนออนไลน์เด็กอายุแค่นี้
ถามว่าประสิทธิผลของการเรียน

แล้วน้องเขาไม่ได้ไปเรียนนานหรือยัง
ครับสองปีตั้งแต่โควิดเลยใช่
คุณพ่อเขาก็มีเหตุมีผลนะเออเขาก็

เอาให้ดีนะผมถามอีกรอบเอาให้ดีนะ

ตำรวจเองก็ถามเด็กถามน้องวัยสิบปีคนนี้แหละค่ะ
หนูหนูโดนพ่อทำร้ายไหมลูก
เด็กสายหัวเปล่าค่ะหนูไม่ได้โดนพ่อทำร้าย
แล้วก็ดูตามเนื้อตามตัวตามแขนตามขาก็ไม่ได้มีร่องรอย
ไม่ได้มีบาดแผลอะไรทีนี้แหละคุณผู้ชม
ตำรวจเขาเลยบอกว่าหุยถ้าอย่างนี้มันก็เลยดำเนินการอะไรไม่ได้ไง
เพราะว่าจริงเด็กก็อยู่ในความดูแลของพ่อของแม่อยู่ถูกไหม
สิ่งที่ตำรวจทำได้เหมือนกับเป็นตัวกลางในการเจรจาเท่านั้น
แล้วเอาจริงคือเราก็ไม่รู้ไงว่า
แม่อะไรนะแม่ยายกับลูกเขยมีปัญหาหรือมีอะไรกันหรือเปล่า
แต่พอแม่ยายโทรแจ้งตำรวจตำรวจเขาก็มาดู

แต่ถามว่าแม่ยายหรือว่าผู้เป็นยายของเด็กเนี่ย
เขาผิดไหมก็ไม่ผิดนะเขาก็เป็นห่วงหลานเขา
เรื่องนี้นอกจากตำรวจน่าจะมีหน่วยงานเข้าไปดูแลเหมือนกัน
ใช่จริงต้องเข้าไปดูแลอย่างที่คุณบุ๊คบอกนะ
เพราะว่าตำรวจถ้าไปถามแล้วน้องยืนอยู่ตรงระหว่างพ่อกับยาย
เขาจะตอบยังไงคุณ ใช่ไหมอืมครับ ค่ะ